เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าอาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดี
ไม่ต้องไปไกลที่ไหนบ้านผมพิศนุโลกครับ
เอ้าคุณผู้ชมกาแฟกลางนาลุงสม
บอกเลยว่าที่นี่น่าไปจริง
จริงควรต้องลองไปดูสักครั้งนะใครที่อยู่พิศนุโลก
หรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะจ๊ะ
เนี่ยฮะร้านนี้อยู่ติดกับทางเข้าหน้า
วัดคลองเรือหมู่สิบสี่ตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
วังทองไม่ได้มีดีแค่ผัดไทย

เป็นเมนูพิซซ่าเตาดิน
เรียกได้ว่ารสชาติเนี่ยไม่ต่างกับของฝรั่งมังค่าเขาเลย

เมนูสองหน้านี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร
แป้งหนานุ่มกรอบขอบหนา
ถ้าชอบแบบนั้นแล้วก็จัดได้เลย
แล้วยังมีน้ำผลไม้ปั่นตามฤดูกาล

แล้วก็ราดน้ำซอสสูตรเด็ดของเขามาแบบนี้
เขาบอกว่าหนึ่งเดียวในพิศนุโลกจริง

อย่าลืมไปเดินชมรอบ
แล้วให้อาหารปลาเขาด้วยสิ

แล้วบอกเลยนะว่าที่นี่พิเศษตรงที่ราคา
สเต็กและพิซซ่าราคาไม่ถึงร้อย

เจ้าของร้านอย่างคุณบุญสมคงสมมา
เขาบอกว่าหากคุณผู้ชมทางบ้านมีโอกาสมาเที่ยวที่พิศนุโลก

แล้วสอบถามกันได้กับทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก กาแฟกลางนาลุงสมหรือโทรไปเลย ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า สาม สอง ศูนย์ สอง หก
หมายเลขโทรศัพท์นี้โทรไปได้ อย่างนี้โทรไปไม่ธรรมดานะ ดี
แต่อยากจะบอกว่าลุงแกลุงสมแกมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมาฝากเช้าตลอดข่าวด้วยครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการตลอดข่าวนะครับ
วันนี้ทางร้านกาแฟกลางนาลุงสมเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับ
โดยที่ท่านบอกว่าท่านดูมาจากรายการตลอดข่าวลดไปเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ไปอุดหนุนเขาสิโปรโมชั่นเขาดีขนาดนี้ ใช่สำหรับ
ฟนๆตลอดข่าวโดยเฉพาะเลย โอ้ ไปสิลุงสมหน้าคุ้นๆนะ คุณไปไหมกลับบ้าน เหมือนใคร คุณอีกแล้ว คุณชอบหลอกกินฟรีลุงสมถ้าเจอคุณชนะถ้าทักว่าแบบเฮ้ยหน้าคุ้นๆคือหลอกกินฟรีนะลุงนะทุกร้านนะดูดูหน้าคนนี้เอาไว้
อะไรหัวเราะอะไรเอาเรื่องจริงมาพูดก็หัวเราะ
คุ้นเหมือนเราเคยเจอกันคือหลอกกินฟรีอันนี้ไม่ได้
แต่ว่าคุณผู้ชมเขาได้โปรโมชั่นพิเศษจากร้านนี้ไป